สาวครับเวลาที่ไปต่อขนตาเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมต่อขนตา?

ถ้าเกิดว่าอย่างปกติทั่วไปเขาก็ใช้กาวธรรมดาสำหรับติดขนตา

ต้องเป็นกาวเฉพาะไม่ใช่เอากาวอะไรมาติดไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้การต่อขนตาเนี่ยมันคือการใช้ขนตาทีละเส้นต่อเข้าไปเลย

ถูกต้องแล้วมันจะใช้คือมันจะอยู่ประมาณเป็นเดือนเลยนะ

ตาก็จะสวยวิ้งเหมือนคุณอาริยา
คือตื่นมาก็จะสวยเลยไงแบบนั้น
แต่ว่าเรื่องความสวยความงาม
จะทำอะไรก็ต้องดูอย่างศัลยกรรม
ก็ต้องดูหมอที่มีความเชี่ยวชาญ
จะต่อขนตาแบบนี้ก็ต้องดูช่างเสริมสวย
มีความเชี่ยวชาญในการต่อขนตาให้ท่าน
รวมถึงเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่เขาเอามาใช้ด้วย
ไม่ใช่ใช้กาวตาช้างหรือกาวร้อนมาต่อขนตาเหมือนเคสนี้
มันต้องเป็นวัสดุเฉพาะเป็นอุปกรณ์เฉพาะ

เป็นอุทาหรณ์การต่อขนตาด้วยกาวร้อนหรือกาวตาช้าง
ซึ่งเป็นช่างร้านเสริมสวยให้บริการสักคิ้ว
ขอบตาขอบปากและต่อขนตาถาวร
โดยได้โพสต์คลิปไว้แบบนี้ครับ
เป็นคลิปขณะที่กำลังถอดขนตาปลอมให้กับลูกค้าคนหนึ่ง
อย่างพิถีพิถันและต้องค่อยทำ
เพราะว่าลูกค้าสาวรายนี้ถูกช่างคนแรกจากร้านอื่นนะ
ไม่ใช่ร้านของผู้โพสต์คลิปเนี่ย
กาวร้อนต่อขนตาปลอมให้

ขนตาต่อจากร้านอื่นมาให้ถอด
แฮชแท็กตรงขนตาที่ต่อเอาออกง่ายอยู่
แต่ไอ้กาวตราช้างแข็งที่ติดอยู่โคนขนตา

แฮชแท็กไม่ว่าจะเป็นกาวอะไรก็แล้ว
แต่เวลาต่อขนตาไม่ควรลงต่อถึงผิวหนังนะคะ คุณคิดดูเราเคยใช้
กาวตาช้างไหม เคยสิมันติดมือมันเหนียวมันเป็นแข็งอยู่ที่นิ้วน่ะ

พอกาวร้อนพอหยอดไปแล้วมันจะติดเร็ว

บางทีมันหยดใส่มือเรามือเรายังติดกันเลย
แล้วคุณคิดดูถ้าไปหยดใส่ดวงตา

แล้วตามันไปโดนขอบตาแล้วตาปิดติดกันทำไงอะ
ฉันกลัวว่าถ้าเกิดว่ามันเข้าไปที่ลูกตา
เนี่ยมันจะตาบอดได้นะครับ

มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะครับ
ส่วนใหญ่บอกว่าสงสารลูกค้าคนนี้

วัสดุแปลกปลอมมาต่อขนตาให้กับลูกค้านะครับ
กาวอะไรก็ไม่รู้ไม่ระมัดระวังเลย
รวมถึงต่อว่าช่างว่าไร้จัญญบัน

โชคดีที่ลูกค้าคนนี้ตาไม่บอดแล้วก็ไม่เป็นอะไร

มันมีคุณสมบัติทำปฏิกิริยาได้อย่างรวดเร็วกับวัสดุที่เป็นด่าง

ขณะที่คนที่เข้ามาวิภาควิจารณ์ก็บอกว่า
ขอถามหน่อยสิไอ้ร้านที่ทำให้อยู่ไหน

และบางส่วนยังแนะนำให้ลูกค้าสาวรายนี้
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับช่าง
ที่นำกาวร้อนมาต่อขนตาปลอมให้กับเธอด้วย

ซึ่งพอหลังจากที่ช่างร้านใหม่ที่เขาถอดขนตาออกให้เรียบร้อยแล้ว
เขาก็บอกเลยนะถึงแม้ว่าลูกค้าจะแจ้งความประสงค์มาว่า
อยากที่จะต่อขนตาเนี่ยช่างบอกเลยว่าเดี๋ยวก่อนพอก่อน
เปลือกตามันได้พักก่อนอย่างน้อยคือต้องเว้นไปอีกเป็นเดือน
เพราะเมื่อกี้เปลือกตาของเธอก็แบบโอ้โหแดงนะ
คือแล้วเธอมาหาตอนที่ร้านจะปิดอยู่แล้วนะสี่ทุ่ม
แล้วใช้เวลาในการถอดขนตาออกแบบที่คุณผู้ชมเห็นประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะคะ ครับ
ใครจะทำอะไรจะเสริมความงามแบบไหน
ก็ต้องเลือกต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะคุณผู้ชม